ช่วงที่ไปต่อ แอร์พอร์ต Link เนี่ย ก็ คนก็ยังเยอะอยู่ ก็เลยยืนอยู่ตรง
ช่วงแถวแถวประตูเพราะว่ามีแต่ผู้ชายตรงนั้นอะ อืมตอนแรกก็ไม่มี
ก็เห็นกลุ่มคนจีนเนี่ยนั่งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามที่ตรงที่นั่งเด็กสตรี
และคนชะลาอะไรตรงเนี้ย เป็นกลุ่มคนจีนทั้งกลุ่มเลย
กลุ่มนี้แหละกลุ่มที่เขา จะมาทำพฤติกรรมแบบนี้
พอ ผ่านไปสัก สองสาม สถานีนะฮะจากสถานีมักกะสันเนี่ย
เขาก็เดินมากับผู้หญิงคนที่เราเห็น
เสื้อสีเหลืองมาถึง ตรง ประตูทางออก
ตรงนั้น แล้วเขาก็นั่งลงคนที่คนที่เขาฉี่เนี่ย
เขานั่งลงนั่งยองลงไปเพื่อนก็พยายามดึงดึงให้ลุกขึ้น
อ่าพอดึงลุกลุกขึ้นไปไม่สำเร็จเนี่ย
เขาก็ปล่อยน้ำออกมาอ่าฉี่ออกมาเลยทีเนี้ยเพื่อนที่
มาคอยฉุนมาคอยดึงเนี่ยเขาก็วงแตกเลย
แล้วก็ปล่อยไปไว้อย่างนั้นคนที่อยู่รอบรอบก็อึ้งกันอยู่อะเอ่อ
ก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่าก็ไม่ไม่คิดนะว่าจะต้องแบบเรียก
ในสถานีหรืออะไรให้มาปรับอะไรอย่างนี้ตอนนั้นนะตอนนั้น
ก็ทุกคนต่างคนต่างดูฉี่นั้น
ว่ามันจะเคลื่อนไปทางไหนอย่างเงี้ยเราก็คอยหลบกันอ่า
ตอนแรกมันก็เคลื่อนไปหน้าหลังหน้าหลังทางรถรถมันวิ่งไปเส้นตรงไปเรื่อย
พอรถมันเอี้ยว เอี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าสถานีอะ
ฉี่มันก็เลื่อนมาทางขวา ทางที่หลวงพี่ยืนอยู่ตรงนั้นอะ
อัตมายืนอยู่ตรงนั้นมีผู้ชายอีกคนนึงยืนอยู่ด้วยตรงประตู
ก็หลบกันแบบโหแทบจะไม่ทันอะ เสร็จแล้วพอดีโชคดีที่
ประตูด้านนั้นมันเปิดพอดีตอนถึงสถานีแล้วประตูด้านขวาเปิดพอดี
ก็เลยออกไปแล้วก็ไปเข้าอีกประตูหนึ่งคนที่คนที่เขานั่งฉี่อยู่นะ
เขาก็ออกไปแต่เพื่อนเขาก็ยังอยู่ในรถนั่นแหละเหมือนเดิม อ่าแล้วก็
ก็กระจัดกระจายกันอยู่ตรงนั้น จังหวะนั้นที่
เข้ามาหาตัวหลวงพี่ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง คือ รวบจีวรก่อนเลย แล้วก็พยายามให้มันอยู่สูงที่สุดอะอ่า ก็
แต่มันก็แปลกนะมันก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะ อ่า
บางคนเนี่ยในโซเชียลก็อ่านว่า
ไม่ใช่ฉี่มันอาจจะเป็นน้ำก็ได้ ตรงนั้น อ่า
คือเขาตอนที่เขานั่งยองอยู่นะเขาก็ไม่ได้ถลกกระโปรงไงแล้วมันก็ไม่มีกลิ่น
อาตมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะชีนี่แหละ
เพราะว่าถ้าไม่ใช่ฉี่ เพื่อนเขาเขาคงไม่กระจัดกระจายไปขนาดนั้น
เขามากันเป็นกลุ่มนะฮะ
แล้วคนอื่นแถวนั้นตอนที่เจอเนี่ยตอนนั้นมีปฏิกิริยาอะไรยังไงบ้างหลบกันไหมหนีกันไหม
ก็คนที่เขารู้ว่าเป็นฉี่เนี่ยเขาก็หลบออกไปข้างนอกรถ
แต่สงสารคนที่เขาเข้ามาใหม่อะ เออเขาก็คงไม่รู้อะคิดว่าน้ำหกหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่าตรงนั้นนะ
และฉีดนี้ก็คือยาวไปถึงสนามบินเลย
ใช่ยาวถึงสนามบิน พอลงจากเอ่อลงสถานีสุวรรณภูมิเนี่ย
ก็มีเจ้าหน้าที่เขาแม่บ้านเขามาทำความสะอาดรถ
แต่ว่าก่อนที่จะมีมาตรการที่ชัดเจนมันก็ควรจะต้องมีทางออกสำหรับเขาก็ได้
เขาอาจจะจำเป็นจริงที่แบบว่าจะต้องปลดทุกข์มาณขนาดนั้น
ซึ่งมันเป็นระยะทางที่ยาวแล้วก็อาจจะรอรถนาน
แต่ละสถานีไม่มีห้องน้ำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เป็นไปได้อะที่ ที่มันจะต้องปลดทุกข์ อั้นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ก็ ควร มีห้องน้ำนะ ห้องน้ำทุกทุกสถานีไหม
ก็ควรจะมีนะฮะห้องน้ำในสถานี เพราะว่าถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็อาจจะหลบลงมาได้
หลบลงมาเข้าก่อน ในส่วนที่ แบบ เสียบบัตรเข้าไปแล้วนะฮะเข้าเข้าไปตรงนั้นในโซนตรงนั้นควรจะมีห้องน้ำ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ก็มี หน่วยรักษาความปลอดภัยเขาสแกนเราเข้าไปทีหนึ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีแบบการก่อการร้ายหรืออะไรมันก็จะลดน้อยลงอยู่แล้ว